มาดูเหตุคนร้ายนะคะใช้อุบายค่ะหลอกลวงหลวงพ่อนะคะ
ไปหากลางดึกเลยบอกว่าหลวงพ่อช่วยผมหน่อยผมมีพระปิดตาอยู่
เนี่ยขอเช่าขอให้หลวงพ่อเดี๋ยวเช่าหน่อยเพราะว่าผมต้องจำเป็นใช้เงินจริง
หลวงพ่อเอื้อมไปหยิบพระเท่านั้นแหละหลวงพ่อจอดับเลยค่ะ
ขึ้นมาอีกทีทำวัดเช้าช่วงเช้าแล้วตื่นมาในสภาพถูกมัดมือมัดเท้า
ถูกยัดไว้ในตู้เสื้อผ้า ตำรวจสภเมืองหนองคายเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในกุฏิวัดโชคอำนวยพรตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ
พบพระวีรศักดิ์ธรรมธินโนเป็นพระลูกวัดโชคอำนวยพรนะคะ
รอให้การกับตำรวจอยู่เลยนะคะหลังจากที่ตำรวจไปถึง
พระวิรสักเล่าให้ตำรวจฟังแบบนี้บอกเมื่อคืนที่ผ่านมาเกือบห้าทุ่ม
มีผู้ชายรูปร่างสูงสูงประมาณ๑๗๐เซนติเมตร
ผิวดำแดงไม่อ้วนไม่ผอมนะผมรองทรงคือหลวงพ่อเนี่ย
จำได้แบบละเอียดเพื่อที่จะเล่าให้คนร้ายฟังเนี่ยนะคะ
เข้ามายืนที่ประตูหน้ากุฏิและตะโกนเรียกพระวีรศักดิ์
โดยบอกว่ามาขอความช่วยเหลือหลวงพ่อช่วยผมหน่อย
ผมจำเป็นต้องใช้เงินหนึ่งพันบาทแต่ผมไม่ได้ขอหลวงพ่อเฉยนะ
ผมเอาพระเครื่องเป็นพระปิดตามาให้หลวงพ่อเช่า
แต่ลักษณะการเช่าก็คือจำนำไว้เอาฝากหลวงพ่อไว้ก่อน
ให้เงินผมเดี๋ยวผมมาถ่ายคืนวันหลังเนี่ยนะคะ
พระเวียรศักดิ์ได้ยินแบบนั้นเปิดประตูกุฏิออกมาพูดคุย
พยายามปฏิเสธแต่ผู้ชายคนนี้ชักชวนพูดคุย
บอกผมลำบากจริงขอความช่วยเหลือจริง
พระวีรศักดิ์ใจอ่อนเอื้อมมือไหนขอดูพระหน่อยสิ
จับเท่านั้นแหละค่ะจอดับวูบเลยไม่รู้สึกตัวอีกเลยนะคะ
จนกระทั่งรุ่งเช้าพระเวียรศักดิ์มารู้ตัวอีกที
บอกว่าพยายามขยับตัวเอ้าขยับไม่ได้
มองไปถูกมัดมือมัดเท้าด้วยเชือกฟางแล้วถูกขังไว้อีกที
ในตู้เสื้อผ้านะคะหลังจากนั้นได้ยินเสียงเนรที่อยู่กุฏิ
ใกล้กันมาเรียกก็เลยร้องใหญ่เลยร้องขอความช่วยเหลือ
ตรวจสอบทรัพย์สินภายในกุฏิสิ่งที่หายไปเงินสด หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
สร้อยข้อมือห้าสิบสตางค์และโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง
ฟังเสียงพระวีรศักดิ์ค่ะ พระอาจารย์ครับ ซอยผมแน่ ซอยผมแน่ผมเดือดร้อน ไปมันก็นั่งประแปบลงเลย นั่งประแปบลงแล้วประเด็น ผมเดือดร้อนซอยผมแน่ครับ ผมเอาพระมาจำ

พูดคุยถามเรื่องหมาหมาน่ารักดี

เนรที่ไปเจอชื่อว่าเนรลมค่ะ
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าหลังจากที่ไปตีกลองที่สาราในวัด
กำลังเดินกลับมาที่กุฏิได้ยินเสียงพระวีรศักดิ์ตะโกน
เรียกให้ช่วยเหลือเดินเข้าไปดูที่กุฏิเลยเห็นว่าที่กุฏิไม่ได้ล็อก
เปิดประตูเข้าไปได้ยินเสียงกุกกักกุกกัก
และได้ยินเสียงพระวีรศักดิ์ออกมาจากตู้เสื้อผ้า
รีบเลยค่ะรีบไปหามีดมาตัดเชือกฟาง
ที่มันมัดอยู่ประตูด้านนอกของตู้เสื้อผ้า
แล้วก็เอากุญแจตู้มาไขเปิดเอาตัวพระวิรสักออกมาอีกที

ภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบและเก็บหลักฐาน
เรียบร้อยก็จะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียง

มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วค่ะ